เอาที่ภาคอีสานจังหวัดนครราชศรีมากันบ้าง
พาไปดูพิธีลงขวงเดือนหกค่ะ
และนี่ค่ะก็เป็นการทำพิธีกรรมลงขวงเดือนหก
เป็นพิธีกรรมโบราณที่ชาวอีสานจัดขึ้น

บูชาผีที่คอยปกปักรักษาคนในหมู่บ้าน
มือไม้สั่นอย่างนี้เลยนะ ค่ะ
เขาจัดกันที่ตำบลท่าลาดขาวอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานะ
ชาวบ้านทำพิธีนี้คือเขามีการแต่งตัวตามสไตล์รูปแบบของชาวอีสานคือนุ่งผ้าถุง
เสื้อสวยงามแล้วก็มีสบายคาดอกด้วยนี้นะคะ
แล้วเราลำกันสนุกเดินวนรอบอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะคุณเขารำบูชาผีฟ้อนนะคะ
ซึ่งจะรวมตัวกันทุกเดือนหกชาวบ้านจะมารวมกันที่บ้านนี่แหละนะคะ
หรือว่าลาดทำพิธีว่าอย่างนั้นนะ
แล้วก็จะให้ร่างทรงที่มีผีเนี่ยนะคะฟ้อนฟ้อนรำไปเรื่อย
เป็นการรำบูชาผีเส้นไหว้ผีค่ะ
เพื่อให้ผีฟ้อนมีความสุข
มีความสุขแล้วก็จะได้มีอารมณ์ดีปกปักรักษาคนในหมู่บ้านต่อไป
ดูจากพิธีกรรมเนี่ยเห็นบอกว่าเพื่อเป็นการไหว้ผีอะไรแบบนี้ฟังดูน่ากลัว
แต่พอดูในพิธีกรรมเวลาเขาทำเขารำกันมันดูม่วน

คุณก็ว่าไปผีก็ไม่ได้จะมีมุมที่แบบดราม่าโหดร้ายเสมอไป
ก็อยากมีความสุขเหมือนกันแล้วถ้าปีไหนนะชาวบ้านไม่ได้ประกอบพิธีนี้นะผีฟ้อนจะโกรธ ถ้าผีฟ้อนโกรธนี่นะ
ก็จะทำให้ร่างทรงเจ็บป่วยหรือทำให้เกิดเรื่องร้ายขึ้นในหมู่บ้าน

ดังนั้นค่ะทุกช่วงเดือนพฤษภาคม
ชาวบ้านในพื้นที่ที่นับถือผีฟ้อนเนี่ย
ก็จะมารวมตัวกันทำพิธีนี้นั่นเองนะ
ติ๊กต๊อกนี้ถือว่ามีประโยชน์นะได้ความรู้ใหม่ด้วยเหมือนกัน
ถ้ามองให้ลึกลงไปกว่านี้นะเรื่องของพิธีกรรม

มารวมตัวกันของผู้เท่าผู้แก่เนี่ยมันก็ทำให้พวกเขามีความสุขนะ

เห็นทุกคนมาก็พร้อมกับมาตรการใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนเยี่ยม